เริ่มกันที่เรื่องแรกค่ะอย่างที่บอกไปค่ะ
ทำความดีกันมาตลอดทั้งชีวิตนะคะ
อย่างพี่บินพี่เอกพันธ์ค่ะกลับโดนมิจฉาชีพนะคะ
นำชื่อไปแอบอ้างหากินแบบผิดอีกแล้วนั่นเองค่ะ
หากินกับชาวบ้านที่กำลังเดือดร้อนนี่แหละค่ะ
ดังกล่าวก็เกิดขึ้นที่จังหวัดราชบุรีนะคะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาร้องทุกข์ผ่านไทยรัฐทีวีมา
บอกว่าเธอตกงานคุณแม่ก็ป่วยหนักด้วย
ไม่มีเงินรักษาหรอกค่ะถึงขั้นต้องขายบ้านกันเลย
เธอก็ทักไปขอความช่วยเหลือผ่านเพจของพี่บินพี่เอกพันธ์นี่นะคะ
แล้วก็มีคนอ้างว่าเป็นฝาแฝดใจบุญนี่แหละ
ทำเอกสารให้กู้เงินเสียเงินจำนวนนึงค่าดำเนินการด้วย
หลังจากนั้นเงียบหายไปค่ะเธอเชื่อนะ
ได้ยินอย่างที่ว่าพี่บินพี่เอกพันธ์ถึงกับลมออกหูนะคะ
อนพวกมิจฉาชีพเลยอย่ามาหากินกับคนที่ตกทุกข์ได้ยากค่ะ
ส่วนใครที่อยากให้พี่เขาไปช่วยเหลือจริง
ติดต่อผ่านทางมูลนิธิโดยตรงดีที่สุด

ฝาแฝดใจบุญจะรีบไปช่วยเหลือทันที
ไม่มีการให้กู้ยืมเงินแบบนี้เลยนะคะ

ทำไมคนประเภทนี้แบบนี้ทำไมเขาไม่มีความคิดความอ่านนะครับ
ว่าการที่คุณไปทำแบบนี้กิริยาแบบนี้
หรือว่าพฤติกรรมแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ไม่ถูกต้อง
และเป็นสิ่งที่ถ้าเกิดว่าเขาเอาจริงแล้วไม่ผิดกฎหมาย

สักวันหนึ่งกรรมที่คุณได้ทำเนี่ยนะ

ถึงกับครอบครัวคุณถึงกับตัวคุณ
แล้วก็บริเวณเขาเรียกว่าบริวารของคุณด้วย
ผมไม่อยากให้ไม่ให้ทำอย่างนั้นเพราะว่าบาปบุญเนี่ย
ทุกวันนี้มันมีจริงและมันเร็วมากด้วย
เลิกสิครับ สิ่งที่ไม่ดีอย่าทำ
คนจะถามว่าแล้วจะติดต่อพี่ท็อปพี่ไทยยังไงครับ

ก็ผ่านมูลนิธิได้เลยครับมูลนิธิจะโทรตลอดใช่มูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่งถึงสามโทรได้
ครับนี่คือของแท้ เบอร์โทรตามที่พี่เขาบอกเอาไว้นะคุณผู้ชมนะเวลาทำอะไรแบบนี้คิดนิดนึง
ใช่เขาลำบากอยู่ไม่น่าไปซ้ำเติมเขานะ
เป็นการขูดเลือดขูดลีดจากปูขูดเลือด
จากปู คือเขาไม่มีอะไรจะให้จะไปเอาจากเขา โอ้โห
ใจเย็นๆใจเย็นๆให้ยังไงใครเดือดร้อนไปนะคะ
รับรองก็ติดต่อพี่บินพี่ไทยไปก็ได้นะคะ
พี่ท็อปพี่ไทยพี่บินพี่เอกพันธ์ทั้งหมดนี้คนเดียวกันนะคุณผู้ชมไม่ต้องงง